สำหรับใครที่เตรียมจะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกช่วงเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะมีการตรวจสอบเอ่อสภาพอากาศแล้ว
ในจุดนั้นมีฝนตกลงมาเยอะๆอันนี้จะต้องสังเกตน้ำให้ดีนะคะว่าน้ำมีการเปลี่ยนสีเป็นสีแดงคล้ายๆดินที่มาจากภูเขาหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำตกหินลาดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและมี

และมีเด็กผู้หญิงสองคนพลัดตกลงมาเนี่ยค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยไว้นะคะซึ่งเป็นการได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่น้ำตกหินลาด
มีเด็กไปเล่นน้ำแล้วก็กระแสน้ำนี่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและน้ำก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะ
แล้วก็พัดร่างเด็กหญิงสองคนที่มาเล่นน้ำตกไหลไปตามกระแสลำทาน
เด็กทั้งสองคนช่วงแรกเนี่ยนะคะก็พยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ
นายอนุวัฒน์มีแถมพลเมืองดีซึ่งอยู่ใกล้จุดนั้นเลย
ลงไปเอามือคว้าเด็กไว้ได้แล้วก็ขึ้นมาจากกระแสน้ำได้
แต่ว่าเนี่ยค่ะก็ต้องรออยู่บนก้อนหินกลางลำทานที่ไหลเชี่ยวก็คือออกมาไม่ได้นะคะ

ใช่ค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเกาะสมุย
พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย
ก็เอาเชือกไปผูกไว้สองก้อนสองข้างนะคะเป็นหินซึ่งอยู่สองฝั่งลำทาน
ทำเป็นราวและเจ้าหน้าที่ก็ค่อยเกาะเกาะแล้วก็เดินเข้าไปฝ่ากระแสน้ำตกที่ไหลเชี่ยวกรากนะคะ
และพาเด็กทั้งสองคนนี้ออกมาได้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ทยอยนำเด็กออกมาจากกลางน้ำตกได้ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก
ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะน่าตื่นเต้นมากค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะ